ไปดูเรื่องตักใจดีหน่อยนะเป็นการตักสุ่มของทุกอย่าง
ของคุณพิมพิพายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนะครับทุกผู้ชมครับ
ใช่ อ่ามีอะไรนะ คนที่เขาบอกแหม ซื้อตักไปเหมือนกันเนี่ยสุ่มตักเนี่ย
ทำไมของที่ส่งมาเนี่ยเหมือนกันเด๊ะเลยคือสุ่มตักมันต้องไม่เหมือนกันสิ
นี่ล่าสุดมีคนที่ได้หนึ่งในของที่ได้สุ่มตักมาเนี่ยเป็นพริกทอดนะฮะ
เป็นสินค้าขึ้นชื่ออย่างหนึ่งของคุณพิมพ์ริพาย
เขาบอกเขากินไปแล้วท้องเสีย อ่าเขาบอกเขาท้องเสียเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ ค่ะ
ท้องเสียหนักมาก ที่สำคัญก็คือ พอมาดูซองของพริกทอดซองนั้นที่เขาได้มา
วันที่ผลิตเนี่ย ก็คือสองศูนย์สองสาม นะ ศูนย์ห้าศูนย์ห้า
ก็วันที่ห้าเดือนห้าปีสองสามใช่ไหม อ่านี่คือวัน ที่ผลิต ค่ะ พันยี่สิบสามค่ะ
ปีนี้ปีอะไรสองสอง และควรบริโภค ก่อนวันที่ ใช่ค่ะ
สองศูนย์สองสามศูนย์ห้าศูนย์สี่ ค่ะ เอ๊ะยังไงคะ
บริโภคก่อนวันที่สี่เดือนห้าใช่ไหม ปีสองสาม ค่ะ
และวันที่ผลิตคือวันที่ห้าเดือนห้าปีสองสาม
ควรบริโภคก่อนวันที่ผลิตอะไรประมาณอย่างนี้
เขาก็เลยบอกเอายุ่งแล้วแล้วท้องเสียแล้วด้วย
ท้องเสียหนักมากด้วยนี่เขาก็โพสต์เอาไว้นะฮะ
เมื่อวานก่อนสั่งตักหนึ่งของพิมพ์ริพายแบบสุ่มตักอะห้าร้อยบาทอะ
แอบตกใจของมันแบบเออมันเหมือนของคนอื่นเลยก็ไม่เป็นไร
นะแต่ทีนี้พอกินพริกทอดไปแล้วเนี่ยท้องเสีย
มาดูวันที่ผลิตกับวันหมดอายุเนี่ยควรบริโภคก่อนเนี่ย
เอ้า วันหมดอายุมันมาก่อนวันผลิตอีก
วันนี้คุณภูริพัฒน์นะครับผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคนที่เขาบอกว่า
เขาท้องเสียอันนี้เขาอ้างนะว่าเขาน่าจะท้องเสียจากพริกทอดของคุณพิมริพายนะ
นี่คุณเทียนวิทย์นะฮะไปหาหมอมานะท้องเสียอย่างหนัก
หมอบอกว่าเกิดจากอาหารเป็นพิษคุณเทียนวิทย์บอกกับคุณภูริพัฒน์
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าที่ผ่านมาเคยเห็นดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของ
สินค้าของพิมพ์ริพายมาเยอะแต่ยังเชื่อมั่น
ไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองท้องเสียหลังจากกินพริกทอดของพิมพ์ริพาย
หยิบซองมาดูตกใจเหมือนเอ๊ะเรามาจากโลกอนาคตหรือเปล่า
วันหมดอายุ มันมาก่อนวันผลิตอะไรประมาณอย่างนี้
เพราะเราเคยเห็นพิมพ์ของของเพจของเขามีโดนดราม่าว่าของหมดอายุบ้าง
ของมีลาบ้างของมีอะไรบ้างเราก็กลัวเพราะเรากินของเขาไป
แต่พอเราหันซอไปปุ๊บ มันผลิตปีหน้าเลยอะพี่
ผลิตปีหน้าเลย ใช่ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เดือน ห้า วันที่ ห้า
แล้วควรบริโภคก่อนปี สองพันยี่สิบสาม เดือนห้า วันที่สี่ ซึ่ง
ซึ่งดูแตกต่างกันแล้วว่าคือมันมันบริโภคก่อนผลิตไม่ได้ครับ
มันมันผิดพลาดตรงนี้เราก็เลยมั่นใจว่าเกิดจากตรงนี้
เพราะว่าตอนที่เราไปหาหมอหมอเขาก็แจ้งว่าแบบเกิดจากตรงนี้แหละ
เพราะว่าอาหารเป็นพิษอะไรอย่างนี้ฮะ
คุณเทียนวิทย์บอกว่าหลังจากที่มีอาการท้องเสีย
ก็ไปดูที่ซองพริกทอดก็พยายามติดต่อไปยังเพจของคุณพิมพ์ริพายนะฮะ
แล้วก็ตามเบอร์สายด่วนที่เขาจะตั้งเอาไว้นะ
ติดต่อทุกเบอร์ ติดต่อใครไม่ได้เลย
บางทีโทรติดก็ไม่มีคนรับ บางเบอร์ก็ยกเลิกไปแล้ว
ส่งข้อความไปทักที่เพจ ข้อความก็ขึ้นแบบยังไม่ถูกเปิดอ่าน
นี่ฮะเขาบอกพยายามติดต่อแล้วสุดท้ายมาหาหมอเรียบร้อยแล้วล่ะ
ยงได้ยามาแล้วเราก็เลยลองติดต่อบ้างนะครับ
ตามเบอร์สายด่วนของพิมพ์ริพายฮะแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
พิมรี่พายคอลเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ ขณะนี้กำลังโอนสายให้เจ้าหน้าที่ กรุณารอสายสักครู่ค่ะ เรารอสายตรงนี้อยู่สัก ยี่สิบนาทีได้นะ โอ้
ภูริพัฒน์บอกยี่สิบกว่านาทีได้
สรุปสุดท้ายก็แบบไม่มีคนรับสายแน่แล้วล่ะ
ก็เลยถอดใจต้องวางสายไป
ท่านผู้ชมครับโลกออนไลน์เขาเห็นเรื่องนี้เขาก็ตกอกตกใจแล้วฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของสลากสินค้าหลังซองพริกทอดของคุณพิมพ์ริพายเนี่ย
เขาไปดูเรื่องของโซเดียมเนี่ยมันสูงถึงแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะ

หรือบางคนบอกโอ้โหนี่พริกทอดจากโลกอนาคตหรือเปล่า
ผลิตปีหน้านะปีสองศูนย์สองสามนะ
แต่ที่พีคกว่าคือวันหมดอายุต้องกินก่อนวันผลิตหนึ่งวัน
นี่นะ ก็ต้องรอฟังคุณพิมพ์ริพายชี้แจง

ล่าสุดนี่คุณพิมพิพายวันนี้ก็ไลฟ์ ขายสินค้าเหมือนเดิมนะครับ
แต่วันนี้มาแบบ ดูเศร้ามาเลยนะคุณเข็มมาสอนดูสิ
เห็นไหมฮะ คุณพิมพ์ริพายเนี่ยเปิดไลฟ์วันนี้บอก
ไม่เคยเปิดไลฟ์ด้วยความรู้สึกเสียใจแบบนี้มาก่อนเลย
วันนี้อยากจะบอกเพื่อนรัก ว่าคนชื่อพิมรี่พายมีความรับผิดชอบมากพอ
กระแสวันนี้เรื่องพริกทอดรสต้มยำเนี่ย
แล้ววันที่วันผลิตกับวันหมดอายุมีปัญหาตรงนี้เนี่ย
คุณ พิมพ์ริพายบอกขอ ชี้แจงอย่างนี้ นี่ ซิ ทคอมล็อตเดียวกันผลิต
เดิมเนี่ยอันนี้เป็นสินค้าชื่อดังของเธอเลยนะ
เธอบอกเดิมเนี่ยเธอทำรถเดียวนะ ทีนี้มีเพื่อนๆสนใจเยอะ
ลายการผลิตต่อวันเนี่ย โอ้โหมันสี่หมื่นกว่า ซอง ทั้งใน ประเทศและต่างประเทศและหมด หนึ่ง ปี คือปีสองพันยี่สิบสาม
เธอก็ต้องกระจายให้กับโรงงานผลิตแยกโรงงานบรรจุด้วย
เมื่อหกกับ เก้าพฤษภาคม เธอสั่งหยุด การผลิตพริกทอดทั้งหมดปี สองพันยี่สิบสอง และหมดสองพันยี่สิบสาม
เนื่องจาก มี คำเตือน ของเพื่อน บอกว่าพริกทอดเนี่ยมันเหม็น หืนนะพริกทอด ล็อต เดียวกันที่ผลิต มัน ควรจะต้อ
แล้วมันก็มีดราม่าในวันนี้เธอบอกว่ายอมรับว่าวันนี้ทั้ง วันเนี่ยไปหาคำตอบเรื่องนี้ปี สองพันยี่สิบสอง วันที่
ได้รับคำตอบว่าบริษัทที่ผลิต ซอง ให้กับพริกทอดของเธอเนี่ยเป็นบริษัทบริษัทหนึ่ง และหมดหนึ่งปี คือปีสองพันยี่สิบสาม
ซึ่งร่วมงานกันมาปีกว่าแล้วได้ส่งหนังสือชี้แจงมา บอกว่าสินค้าที่ผลิต ห้า พฤษภาคม สองพัน
ส่วนวันหมดอายุและวันผลิตที่พิมพ์ผิด ทางบริษัทขอยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
มีซองที่พิมพ์ผิดทั้งหมดเนี่ยสามร้อยกว่าซอง
คุณเทียนวิทย์น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น
หลังจากนี้เธอบอกว่ายังไงก็ต้องขอดำเนินคดีกับบริษัทที่ผลิตซองล็อตนี้

อย่างคุณเทียนวิทย์ลูกค้าคนหนึ่งได้ไปเนี่ยท้องเสีย
คุณพิมพิพายชี้แจงว่าพริกมีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนอยู่แล้ว
ช่วยขับของเสียในร่างกายอยู่แล้ว
และ หมด หนึ่ง คือปี ดังนั้น จึงอยากชี้แจงถึงเพื่อนรักที่ท้องเสียว่าพร้อมรับผิดชอบอย่างแน่นอน
แล้วนี่กินพริกทอดโชว์เลยวันนี้
ไม่ได้กินเม็ดเดียวนะ กินเป็นกรรม
นี่ พริกทอดนี่เผ็ดใช่ไหม
ก็ไม่มากนะพี่อุ๋ยจริงๆก็แบบ
มิวก็เคยกินพวกพริกทอดอย่างนี้อร่อยดีเหมือนกัน
พี่เคยกินแต่ว่าไอ้พริกสดเนี่ยพี่เป็นคนกินเผ็ด
แต่พริกทอดพี่เคยกินเม็ดนึงแล้วแบบไม่ได้ชอบมากอะไรก็เลยไม่เคยกิน

มันก็เออเผ็ดแบบกินได้อะพี่อุ๋ย
แต่ถ้ากินเป็นกำอย่างนี้ อันนี้ไม่แน่ใจ

แต่ตรงนี้คุณพิมพิพายพยายามแสดงให้เห็นว่า
คือของเธอเนี่ยไอ้ที่เหม็นหืนเหม็นหืน
เธอยกเลิกสั่งเลิกการผลิตไปไปไปล็อตหนึ่งแล้วแต่มันมีล็อตหนึ่งที่เขาพิมพ์

ริษัทที่ผลิตสินค้า คือผลิตพริกทอดอะเนาะ
แยกกันอย่างนี้ก่อนนะเผื่อลูกค้าท่านใดเนี่ยจะไม่เข้าใจ
หรือฟังคลาดเคลื่อน หนึ่ง ผลิต สอง ตีซองและกรอก
คนผลิตเนี่ยขออย.ครบเพื่อนสบายใจได้ ว่าไม่เป็นอันตราย นะคะ
ตีซองผิด เดี๋ยวพิมจะดำเนินการทางกฎหมายกับ บริษัททำซอง แล้วก็บรรจุ นะคะ
อันที่สามพิมกลัวเพื่อน อ่านี่นะ

พิมก็เลยต้องเอาเอกสารซึ่งพวกนี้ไม่เคยเอาออกมาเลย
บริษัทที่ผลิตเนี่ย ก่อนที่เราจะนำนำ อ่า

ทีนี้ทางฝั่งผู้เสียหายนะฮะ ค่ะ เร
คุณ เทียนวิทย์ที่ซื้อ ซื้อ กล่องสุ่มอะห้าร้อย แล้วก็ได้พริกทอดมาด้วย หนึ่งในนั้นเนี่ยนะฮะพริก ทอดเนี่ย ไปประสานกับบริษัทอินเตอร์เท คนะคะบริษัท
เราถามไปว่าเออนี่คุณพิมพิพายเขาเขาไลฟ์แล้วอ่า
แล้วได้รับการติดต่อบ้างหรือยังคุณเทียนวิทย์บอกว่าตอนนี้ได้รับการติดต่อมาจากทีมงานของพิมพ์ริพายแล้วนะครับ
ว่าจะขอรับผิดชอบเรื่องค่ารักษาพยาบาลให้ที่ท้องเสียแล้วก็ไปหาหมอ
คุณเทียนวิทย์บอกว่าตรงนี้ไม่เป็นไรเพราะว่ามีสวัสดิการที่เขาดูแลตัวเขาเองได้
ไม่ได้อยากได้เงินอะไรจากทางพิมพ์ริพายด้วย ส่วนไอ้ปัญหาวันพลงวันผลิตอะไรก็ก็
ก็แล้วแต่เขาก็ไปจัดกงจัดการกันเอง อืม
แต่จากนี้ไปก็จะขอใช้สิทธิ์ส่วนตัวก็คือคงไม่กลับไปซื้อสินค้าอะไรอีกประมาณอย่างนั้น อ่า อ๋อค่ะ